แต่ถ้าใครยังไม่จุใจนะดิฉันก็มีอีกหนึ่งสถานที่
ที่คุณสามารถไปท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่นี้ได้
นั่นก็คือที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
เขาเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าฟรีในช่วงปีใหม่จ้า
จ้าไปอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กันนะคะ
ที่นี่เขามอบของขวัญปีใหม่
ด้วยการแบบว่าให้ประชาชนพ่อแม่พี่น้องที่จะไปท่องเที่ยวเนี่ย
ยกเว้นค่าธรรมเนียมก็คือพูดง่าย
ไม่เสียค่าบริการใดทั้งสิ้นในการเข้าอุทยานแห่งชาติ

บอกเลยตั้งแต่วันนี้ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพัน
ไปจนถึงพรุ่งนี้ปีใหม่วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะจ๊ะ
แต่บอกเลยว่าขอให้พี่น้องแล้วก็นักท่องเที่ยวทุกคนเนี่ยนะคะ
ตรวจวัดอุณหภูมิตามจุดที่เจ้าหน้าที่เขาจัดเตรียมเอาไว้
แล้วก็อย่าลืมคุณต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยนะ

รวมไปถึงเรื่องของการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์
หรือว่าหมั่นล้างมือบ่อยและอย่าลืมที่สำคัญกว่านั้น
คุณยังคงต้องเว้นระยะห่าง social distancing กันอยู่ด้วยนะจ๊ะ
ซึ่งทางหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ
คุณอดีศักดิ์สิทธิ์วงศานุยุทธ์
เขาบอกว่าทางอุทยานจำเป็นจะต้องมีการควบคุมปริมาณนักท่องเที่ยว
อย่างเข้มงวดโดยเฉพาะลานกลางเต็นท์ที่เปิดให้เช่า
ปกติมีอยู่สองลานใช่ไหมคะ
สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน
ถ้านักท่องเที่ยวมาเต็มจำนวนตามที่กำหนด
เราจะปิดด่านทันที
เพราะฉะนั้นนะคุณต้องวางแผนการเดินทางนะ

ทางอุทยานจะเปิดลานกลางเต็นท์ชั่วคราวนะ
เพื่อรองรับทั้งหมดประมาณ หนึ่งพัน คนเท่านั้น
เพราะเขาต้องการจะควบคุมปริมาณนักท่องเที่ยว
ไม่ให้มันแออัดมากจนเกินไป
ค่ะใครที่จะไปเที่ยวพักผ่อน
ก็อยากจะให้ตรวจสอบกันก่อนด้วยนะคะ
สำหรับการวางแผนการเดินทาง
ไปกางตรงกลางเต็นต์นี่คุณอาจจะต้องติดต่อไปทางอุทยานก่อนว่า
มีพื้นที่เพียงพอสำหรับการที่คุณเนี่ยจะวอล์

เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะ
ตามอุทยานต่างช่วงนี้โดยเฉพาะสถานการณ์โควิดสิบเก้าแบบนี้
เขาจะต้องมีการจำกัดจำนวนของคนที่จะเข้าไป
ก็เพื่อความปลอดภัยของทั้งตัวเราเอง
ของทั้งคนอื่นด้วยเนาะ

แต่ก็ไปแล้วก็ต้องดูแลตัวเองกันด้วยนะ